ได้นำเสนอเสน่ห์ของอาหารข้างทาง
รวมไปถึงนโยบายการจัดระเบียบของรัฐบาลนะครับ
และขณะที่กำลังเริ่มดำเนินการจัดระเบียบ

ชาวต่างชาติทั้งที่อาศัยอยู่ในไทย
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยว

ไทยอาจจะต้องสูญเสียเอกลักษณ์อันโดดเด่น
เสน่ห์แล้วก็สัญลักษณ์ของร้านอาหารริมทาง

จากทั่วทุกมุมโลกให้แวะเวียนมาเยือน
เราไปฟังความคิดเห็นแล้วก็มุมมองของชาวต่างชาติ
ที่มีต่อวัฒนธรรมร้านอาหารริมทาง
รวมถึงทิศทางในอนาคตของสตรีทฟู้ดในประเทศไทย
จากรายงานของคุณชนิดาภาจงปฏิยัติครับ
เข็นขายอาหารและร้านอาหารริมทางหรือสตรีทฟู้ด

เครื่องดื่มขนมหวานแบบไทยๆเท่านั้น

อย่างผู้เชี่ยวชาญและบุคคลทั่วไป
ที่ร่วมกันถกหารือและแสดงความคิดเห็น
ถึงอนาคตของร้านอาหารริมทางของประเทศไทย
ในงานที่จัดขึ้นโดยสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย
พวกเขามองว่าสตรีทฟู้ด
ถือเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้ชาวต่างชาติ
เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในกรุงเทพ
และตัดสินใจปักหลักพักอาศัยในประเทศไทย
เพราะสตรีทฟู้ดเป็นทั้งสัญลักษณ์

และถือเป็นวัฒนธรรมที่อย่างรากลึก

ของผู้คนในอดีตทั้งคนไทย
หรือแม้แต่ผู้อพยพที่เข้ามาใช้ชีวิตกินอยู่ในประเทศไทย
จนเกิดเป็นชุมชนและค่อยเติบโตเป็นสังคมขนาดเล็กใหญ่
ซึ่งกลายเป็นจุดกำเนิดของร้านอาหารข้างทาง

ได้แสดงความคิดเห็นต่อประเด็นการจัดระเบียบรื้อถอนร้านอาหารข้างทาง
เพื่อทำให้ประเทศดูทันสมัยทัดเทียมกับประเทศอื่นว่า
ทางการของไทยควรให้คนที่คุกคลีอยู่กับแวดวงอาหารริมทาง
เป็นผู้ที่เข้าไปดูแลจัดการปัญหาดังกล่าว Attitude of Thais living is a languid laissez-faire that is so seductive and is so agreeable, and the food.
ที่มีการฆ่าคนของเข้าไปถึงอาหารมากกว่า๗๑๑
หรือแผ่นหรือภูมิประเทศประเทศอื่นให้การจัดการอาหารข้างทาง
กลับมันให้เป็นบังกลับบันเกียรติศาสตร์
นายฟิลิป คอนเวลสมิธ นักเขียนอิสระและบรรณาธิการพิเศษ

ยกตัวอย่างรูปแบบตลาดที่พบเจอมาในต่างประเทศ
ซึ่งสามารถนำมาใช้แก้ปัญหาร้านอาหารริมทางในไทยได้
อย่างการติดตั้งระบบไฟฟ้าระบบน้ำปลาปลา
ให้ใช้งานอย่างเป็นสัตว์เป็นส่วน
เพราะการสั่งย้ายที่ค้าขายนั้น
จะยิ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
ทั้งต่อพ่อค้าแม่ค้าในแง่ของการเสาะหาวัตถุดิบ
ตลอดจนการเดินทาง I think um, I don't think it will go.

เหมือนการเป็นแบบที่อยู่ในริฟต์หัวข้าวศัตรูสิงห์โปรด
แต่มีความพลังที่สามารถ
ทำอะไรของแน่นอนหากที่มันไม่ใช่เชื่อมงาน
เราควรลงทุนกับร้านอาหารริมทาง
ที่ไม่ใช่เพียงเพื่อการท่องเที่ยว แต่เพื่อสุขภาพของคนไทยเอง
และหากจะต้องลื้อถอนร้านอาหารริมทางก็

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน